เธอหายจากหน้าข่าวไปสักพักพิมพ์ริพาย
นะฮะแต่ละครั้งที่เธอมาเนี่ยนะครับโอ้โหดราม่ากัน
แต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เรื่องนี้เรื่องเครียดเรื่องนี้เรื่องซีเรียส
เพราะว่ามีคนไปพบว่าไอ้พริกของพิมพ์ริพายเนี่ยนะครับ
ในกล่องในกล่องของพิมพ์ริพายเนี่ยนะฮะ

งานนี้พิมพ์ริพายนะครับแล้วก็แฟนคลับนะฮะ
เข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กัน
นะครับเพจแวดวงตำรวจชื่อผู้พิทักษ์
สวมรอยนะครับสวมรอยยัดไส้ยาเสพติด
ใส่ในสินค้าของคุณพิมพ์ริพายเขา ในโพสต์ระบุว่า
ผ่านผ่านท่ากาศยาน นะครับนี่แหละครับเขาเจอพริกทอดสิบถุง ค่ะ
แล้วมีไอซ์อยู่ในนั้นกว่าห้ากิโลกรัม จะส่งไปไหนปลายทางเกาหลีใต้ครับ อืม
คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับก็มีการตรวจค้นพัสดุระหว่างประเทศต้องสงสัยกันที่คลังสินค้า
ในท่ากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ แกะเลย โอ้นี่เขาแกะกล่องมา แกะมาดูเลยนะ
คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวต้องดูภาพไว้นะ เพราะว่าใครที่เคยสั่งสินค้าพิมรี่จะรู้ว่าพัสดุกล่องเขามันเป็นยังไง อ่า
เดี๋ยวดูข้อสังเกตตรงนี้เอาไว้ด้วย มีคนมาซื้อกล่องพิมพ์ริพายต่อจากคุณหรือเปล่า
เอออันนี้ต้องก็ต้องระวังคือพัสดุเนี่ยมีต้นทางมาจากช้างเผือกครับปนลำพูน
มีไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในซองพริกเป็นพริกทอดยี่ห้อแม่อีพิมพ์เนี่ยสิบถุง
จากการตรวจสอบพบปลายทางเตรียมจะส่งไปเกาหลีใต้
เรื่องต้นจะสอบสวนสืบสวนขยายผลจับคนทำผิดให้ได้ครับ
แต่งานนี้นะครับแฟนคลับพิมพ์ริพายตกใจกันยกใหญ่สิครับ
ผมก็ตกใจโอ้โหแต่คุณพิมริพายไม่รอช้ามาโพสต์ชี้แจงซะ
สั้น กูละเหนื่อยเหนื่อยผมทำเสียงกันเลยคุณพิมพ์ริพาย
กูเลยเหนื่อยเหนื่อยอะไรที่แม่อีพิมฉันเพลีย
บอกว่าเป็นการแอบอ้างจริงนั่นแหละดูได้
กล่องพัสดุเพราะปกติกล่องพัสดุ
ไม่มีที่อื่น ใช่แล้วก็เขียนข้างๆเลย
ว่าพิมพ์ริพายไง อ่า แบบนี้ อ่า นี่แหละ แต่กล่อง
ที่ตำรวจจับได้เป็นกล่องพัสดุธรรมดา
เห็นไหม เออ นะครับ นะฮะจึงน่าจะเป็นการสั่งสินค้าจากร้านพิมพ์ริพายเนี่ย
แล้วก็ไปซุกยาไง อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแม่เกือบแย่นะเกือบแย่ไป ค่ะ อืม